สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
เราพบกันวันจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบสามนาฬิกา
วันนี้เรามาช้าไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
และสำหรับในทุกวันศุกร์ไทยรัฐเจาะประเด็นจะเน้นเจาะสถานการณ์ในต่างประเทศ

คุณผู้ชมสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
แผ่นดินไหวที่เกาะคิวชิวของญี่ปุ่นเมื่อคืนวานนี้
ก็ถือว่ารุนแรงที่สุดนะครับนับตั้งแต่แผ่นดินไหวเมื่อ ห้า ปีก่อน
ที่ทำให้เกิดซึนามิขนาดใหญ่แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเป็นเครื่องพิสูจน์อีกครั้งนะครับว่า
การออกกฎแล้วก็บังคับใช้ควบคุมการก่อสร้างอาคารอย่างเข้มงวด
สามารถที่จะช่วยลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้
โดยบ้านที่พังลงมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้เก่ามุ่งหลังคาด้วยกระเบื้องหนักนะครับ
แต่ว่าแผ่นดินไหวในครั้งนี้ก็ยังสร้างความกังวลว่า
อาจจะส่งผลต่อภูเขาไฟหลายลูกโดยเฉพาะภูเขาไฟอาโซ
ที่ได้มีการเตือนห้ามเข้าใกล้มาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วครับ
ประจำจังหวัดคุมาโมโตะที่ถูกบันทึกไว้ขณะเกิดแผ่นดินไหว
เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ซึ่งจะเห็นได้ว่าแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว
ส่งผลให้เอกสารและอุปกรณ์สำนักงานต่างหล่นลงมาจากชั้นวาง
จนเสียหายเป็นจำนวนมาก
นี่คือยูชิโร่หนึ่งในผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว
ที่เล่าให้ฟังถึงช่วงขณะเกิดเหตุว่า
รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนมากจนตัวเองไม่สามารถยืนทรงตัวอยู่ได้
ต้องยึดขอบอ่างอาบน้ำด้านหนึ่งเอาไว้

ก่อนที่น้ำทั้งอ่างจะกระเด็นออกมาทั้งหมดจากแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรง
ส่วนนี้คืออัสซึโกะผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวอีกคนที่บอกว่า
แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นรุนแรง
ทำให้ตู้โชว์ในห้องนั่งเล่นพลิกคว่ำลงมา
เกือบจะทับสามีของเธอที่นั่งอยู่ใกล้ตู้ดังกล่าว
เหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดห้า ครั้งนี้เกิดขึ้น
เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที
ของคืนวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่น
ที่จังหวัดคุมาโมโตะบนเกาะคิวชู
ทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น
ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ลึกลงไปใต้ดิน สิบ กิโลเมตร
แต่ไม่มีประกาศเตือนภัยซึนามิ

จากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้แล้วอย่างน้อย เก้า คน

ซึ่งได้รับความเสียหายหนักที่สุด
โดยมีบ้านเรือนพังถล่มเป็นจำนวนมาก
ซึ่งบ้านที่พังถล่มเสียหายทั้งหลัง

ขณะที่ตึกสูงที่สร้างใหม่ในจังหวัดคุมาโมโตะไม่เสียหายมากนัก
ส่วนความเสียหายอื่นๆมีรายงานว่า
บ้านเรือนของประชาชนนับ สี่หมื่น หลังในจังหวัดคุมาโมโตะ
ยังไม่มีไฟฟ้าและแก๊สหุงต้มใช้
รถไฟใต้ดินต้องระงับให้บริการชั่วคราว
ทางด่วนสายหลักของเมืองหลายจุดมีรอยแตกร้าว
ทำให้ต้องปิดเส้นทางเช่นกัน
นอกจากนี้แผ่นดินไหวรุนแรงที่เกิดขึ้น
ยังมีผู้บาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งพัน คน
และอีกกว่า สี่หมื่น คนต้องอบพยพออกจากบ้านเรือน
จำนวนนี้หลายคนยังอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
เนื่องจากกังวลเรื่องความปลอดภัย
หลังเกิดอัฟเตอร์ช็อกตามมาอย่างต่อเนื่อง
โดยหลังเกิดแผ่นดินไหวครั้งแรกเพียง สี่สิบ นาที
ได้เกิดอัฟเตอร์ช็อกรุนแรง ห้าจุดเจ็ด
ส่วนหลังเวลาเที่ยงคืนเพียงเล็กน้อย

เกิดอัฟเตอร์ช็อกแล้วถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง

เดินทางกลับไปสำรวจความเสียหายที่บ้านของตัวเองแล้ว
แม้จะยังเกิดอัฟเตอร์ช็อกอยู่อย่างต่อเนื่อง
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยญี่ปุ่นได้ทำงานอย่างหนัก

และค้นหาผู้ที่อาจติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
โดยหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาได้
คือทารกหญิงวัย แปด เดือนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของบ้านในเมืองมาชิกิ
ซึ่งสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นระบุว่า
หนูน้อยคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับระบบโครงสร้างพื้นฐานจากแผ่นดินไหวครั้งนี้
ส่งผลให้บริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นหลายแห่ง
เช่นโตโยต้าโซนี่มิซูบิชิอิเล็กทริก
และฟูจิฟิล์มสั่งระงับการผลิตในโรงงาน
ที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศชั่วคราว
เพื่อตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
ซึ่งเบื้องต้นยังไม่พบความเสียหายรุนแรง
จำเป็นต้องจับตาสถานการณ์ในจังหวัดคุมาโมโตะ
เพราะหากระบบห่วงโซ่อุปทานได้รับผลกระทบ
จากความเสียหายของถนนและระบบเดินรถไฟ
ก็อาจกระทบต่อพื้นที่จังหวัดข้างเคียง
ภูมิภาคอื่นได้เช่นกัน
รัฐมนตรีเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นเผยว่า
ยังไม่มีรายงานว่าเกิดผลกระทบรุนแรงในภาคอุตสาหกรรม
อย่างที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งเกิดแผ่นดินไหวและซึนามิในปี สองพันห้าร้อย
ส่วนก่อนหน้านี้ทางการยืนยันว่าโรงไฟฟ้าเซนได
ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะคิวชูเช่นกัน
ไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
และยังเปิดดำเนินการตามปกติ